กินเหล้านะฮะแล้วก็ร่วมวงกันอยู่ดี
แต่ไม่รู้ไปพูดกันอีกท่าไหน
ทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นชาวเมียนมา
ตอนแรกยังกินเหล้าอยู่ต้องวิ่งหนีตายออกมา
พร้อมกับใบหน้าที่อาบไปด้วยเลือด
เพราะว่าโดนเพื่อนร่วมชาติรุมทำร้าย
คุณผู้ชมไปดูฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเขานะครับ ใครตีมา จำเหตุการณ์ไม่ได้เหรอจำเหตุการณ์ไม่ได้
นี่แหละฮะโอ้โหเลือดอาบหน้าเลยคุณ

แต่จำอะไรได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะฮะเพราะว่ายังเมาอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องร่วมกันในการที่จะ

เช็ดลงเช็ดเลือดดูบัตรแผลให้นะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยตากร่วมใจสงเคราะห์ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการแพทย์
ฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

บอกว่ามีชายคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายบริเวณใบหน้านะครับ
เมื่อไปถึงนะก็พบผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายกา
อายุประมาณ สามสิบห้า ปีเป็นแรงงานชาวเมียนมา
มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่นะฮะ
โดยวิ่งออกมาจากซอยข้างโรงเรียนอนุบาลใหม่
ด้วยสภาพที่ใบหน้ามีแผลฉีกขาดเลือดไหลอาบเลยนะครับ
นายกายังอยู่ในอาการเมาสุรานะคุณนะ
ก็พอจะจำรายละเอียดของเหตุการณ์ได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับ
เพราะว่าบางคำถามไปก็สายหน้าจำไม่ได้ครับ

เขาก็ยังแบบเออไม่รู้ เออไม่รู้นะฮะแต่พอจะจับใจความได้
ตำรวจต้องเงียบหูฟังนะฮะว่าเขาพูดอะไรจับใจความได้แบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุไปตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมชาตินี่แหละฮะ
แล้วก็สนุกสนานกันอยู่ดีทุกคนเมา
แต่ทีนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมไปพูดอะไร
ทำให้เพื่อนร่วมชาติไม่พอใจหรือเปล่า
ตอนนั้นผมถูกรุมทำร้ายทั้งมือทั้งเท้าประเคนเข้ามาใส่ผมเลยนะฮะ
จังหวะนั้นผมสู้ไม่ได้จริงได้แต่รวบรวมแรงเท่าที่จะมีมาคุณรวบแรง
รวบรวมแรงวิ่งหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับ

ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาบราช
ทำการรักษาแล้วก็ต้องสอบสวนต่อไปนะฮะ

ต้องรอให้นายกาส่างเมาได้สติกันก่อน
จึงจะสอบสวนรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ